ไหนก็ไหนไปดูเรื่องราวที่สร้างรายได้กันหน่อย
ใครจะเชื่อครับน้ำที่อยู่ในไผ่ที่มันผ่านเยื่อไผ่ออกมา
เอามาขายได้เขาเรียกว่าน้ำเยื่อไผ่
ไปดูซิว่ามันน่ากินน่าทานยังไงฮะ

อยู่ที่พื้นที่หมู่ที่สองตะบนตะนาวศรีอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
ที่นี่เขามีการเจาะน้ำเยื่อไผ่ฮะแล้วน้ำเนี่ยเขาบอกว่ามีสรรพคุณนะในการบรรเทา โรคหลายๆชนิด
จริงเหรอไม่นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโรคอะไรแต่เดี๋ยวไปถามพี่ศักดากันหน่อย
คุณศักดานะครับเขาบอกว่าเขาได้ใช้พื้นที่ของตัวเองจำนวนห้าไร่เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้
ในการเพาะปลูกต้นไม้ประจำถิ่นที่อำเภอสวนพึ่งนี่แหละแล้วก็เปิดให้ใครต่อใครที่สนใจมาศึกษาดูงานได้ด้วย
คายน้ำที่บริสุทธิ์ผุดผ่องลงมาจากที่ลำต้น
แล้วเวลาเจาะน้ำเยื่อไผ่เนี่ยมันจะได้น้ำเยอะ
ได้เยอะแค่ไหนหนึ่งต้นไผ่หนึ่งลำต้นหนึ่งลำเนี่ย
สามารถให้น้ำได้ถึง สี่ถึงห้า ลิตร
โอ้โหเยอะมาก เยอะนะครับก็เลยต้องใส่ขวดใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็มา เอามาบรรจุผ่านกระบวนการพาสเจอร์ไรท์
เห็นไหมดีอย่างนี้ครับเขาบอกว่าเป็นน้ำที่มีสรรพคุณสูง
สิบถึงยี่สิบบาทเฮ้ยทำเล่น
ได้รายได้เยอะอยู่นะนี่นี่นะ ถ้ามองไกลๆผมนึกว่าน้ำมะพร้าว แต่นี่คือน้ำเยื่อไผ่ฮะ ใช่ไหม อยากรู้รสชาติมัน
ผมก็รู้สึกว่าอยากรู้เหมือนกันอยากลองสักจวดหนึ่ง มันอาจจะเย็นชื่นใจดีเนาะ ค่ะให้ไหมให้มันสดชื่น
น้ำเยื่อไผ่บริสุทธิ์ฮะก็สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเขาเองและคนในชุมชนอีกด้วย
ใครสนใจหมายเลขโทรศัพท์ผมขึ้นให้แล้วเผื่อโทรไปเลย
สั่งซื้อน้ำเยื่อไผ่กับพี่ศักดา
ไผ่อะไรทางภาคเหนือ เคยไปคือในในนั้นมันมีน้ำอยู่แล้วไอ้ไผ่แต่ดิฉันไปกินมันเป็นเหมือนวุ้นที่อยู่ใน จริง อ๋อเป็นวุ้นใช่ไหม

จืดน้ำคือน้ำมันคือน้ำมันคือจืดคุณ

ลองนึกดูนะผมว่ามันอารมณ์เหมือนน้ำที่ผ่านการกรอง
ที่มันคลายออกมาจากตัวเยื่อไผ่ใช่ไหม
แล้วก็เอาน้ำที่มันผ่านแบบเครื่องกรองที่เป็นเครื่องกองธรรมชาติ

อาจจะมีดิฉันว่าเพราะว่ามันมีเยื่อไผ่
เหมือนกลิ่นเยื่อไผ่นิดอาจจะหอมไผ่